ข่าวแรกนะคะเอาใจแฟนเพลงนะคะแล้วก็คอภาพยนตร์โอ้โห
ยุคแปดศูนย์กันเลยทีเดียวโลกทั้งใบให้เธอคนเดียว
คุณผู้ชมนะคะให้นายคนเดียวล่าสุดนะคะ
กลับมาสร้างอีกครั้งนะคะแล้วก็พี่เต๋าสมชายค่ะ
กลับคืนสู่อ้อมกอดอาร์เอสโอ้โห
คุณผู้ชมกลับมาครั้งนี้พี่เต๋าสมชายคึกคักมากกว่าเดิมนะคะ
เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียวเนี่ยค่ะ

แต่พี่เต๋าเนี่ยไม่ได้รับบทเป็นพ่อนะ
รับบทเป็นเหมือนอันตภัณฑ์พี่เอ็มสุรศักดิ์บทเก่าอะค่ะ
ดังมากคุณผู้ชมเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนนะคะ
ซึ่งในวันเปิดตัวเมื่อวานนี้นะคะก็ได้ขึ้นโชว์เพลง

คู่กับพระเอกรุ่นลูกต้องใช้คำนี้นะคะ
เพราะน้องโอมยี่สิบสามพี่เต๋าสี่สิบเจ็ดไงนะคะ
ซึ่งพี่เต๋าบอกว่าโอ้โหรู้สึกดีใจมากนะคะ
แล้วก็ยังคงความเข้มตั้งแต่หัวจดปลายเท้าเลยทีเดียวนะคะ
เคล็ดลับในการดูแลตัวเองให้หล่อแบบนี้นะคะง่ายเลย
ออกกำลังกายนะคะไลฟ์ศัยกรรมคุณผู้ชม
แม้แต่ผมยังไม่ทำสีเลยอะไม่เคยย้อมผมสักครั้งนะคะ
ที่สำคัญนะคะเรื่องให้กำลังใจอดีตนางเอกร่วมค่ายพี่นิ้งกุลสตรีนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้ก็เคยชวนคุณนุ๊กเนี่ยค่ะไปเยี่ยมคลิปนี้แล้วคุณผู้ชมนะคะ
ถึงขอบเตียงเลยพี่เต๋าบอกนะคะว่าแม้ตอนนี้นะคะคุณนิ้งจะอาการดีขึ้น
ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะก็ยังไลน์ไปส่งกำลังใจให้เสมอเลยล่ะค่ะ
ใช้ชีวิตปกติแต่ว่าก็ทานอาหารที่
เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับร่างกายออกกำลังกายเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งวิ่งมาลาทอนแล้วตอนนี้ก็ไปลงไตกีฬาไว้ตามวัย
ผมก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันไปตามการเวลา
เหมือนอย่างบางคนบอกให้เราแบบย้อมผมไหมแบบย้อมหนวด
บอกเฮ้ยคนเขาเห็นอย่างนี้มาตั้งแต่ ผมเข้าวงการการ
เติบโตมันก็ตามการเวลาเหมือนเดิมผมก็ไลน์แล้วก็จริงจริงแล้วเนี่ย
ตามไอจีเขาอยู่เราก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็อย่างที่บอกคือ
คนที่เรารักนะครับแล้วเขารักเราเนี่ยก็ขอให้เขามีความสุข

ค่ะเห็นแบบนี้แล้วก็นึกถึงโอ้โหสมัยนั้นเลยนะ

ใช่แล้วก็เป็นเพลงที่ยังฟังได้จนถึงปีสองพันยี่สิบนะ
แล้วก็อีกต่อไปอีกนานแน่นอนไม่มีวันเชยค่ะ
สำหรับเรื่องราวของมิตรภาพของความเป็นเพื่อนนะคะ